ที่นครศรีธรรมราชนะครับทุกผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งเป็นหลานของบ้าน
เขาบอกว่าเขานี่ป่วยทางจิตอะไรพวกนี้นะครับที่มีประวัติ
คลุ้มคลั่งครับใช้ไม้หน้าสามเนี่ยตีป้าตัวเองจนเสียชีวิต
พ่อพยายามมาช่วยห้ามถูกตีจนเจ็บไปอีกคนนึง
หลังจากก่อเหตุก่อนจะหนีไปจุดไฟเผาบ้านอีก

นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยตำรวจตามไปจับจนได้นะครับ
นี่สอบสวนเนี่ยยังให้การวกไปวนมายังคุยไม่รู้เรื่องอยู่เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
นายสุภชัย อายุสามสิบหกปีคลุ้มคลั่งใช้ไม้หน้าสาม
ตีนางเจิมอายุแปดสิบสองที่เป็นป้าแท้ๆของตัวเองบาดเจ็บสาหัสนะครับ
คือฟันหักไปทั้งแถบฮะซี่โครงซ้ายหักหลายซี่ด้วยทิ้มทะลุปอดด้วยนะครับ
สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์มีคนเจ็บอีกคนนึง
ชื่อนายจารึกอายุหกสิบสองเป็นพ่อนะฮะของคนก่อเหตุนะครับ
ซึ่งเดินไม่ค่อยไหวแล้วนะฮะมีอาการป่วยอยู่ถูกทำร้ายไปด้วย
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพยายามเข้าไปห้ามลูกชายไม่ให้ทำร้ายพี่สาว
ก็ถูกศอกฟันเข้าที่หางคิ้วขวาจนบาดเจ็บนะครับ
ญาติช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักที่ตะบนทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นายสุประชัยเนี่ยตอนก่อเหตุยังคลั่งไม่หยุดนะครับ
จุดไฟเผาบ้านตัวเองจนไหม้เสียหายทั้งหลัง

เจ้าหน้าที่ไปถึงต้องช่วยกันดับไฟก่อนนะครับ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงดับไฟเอาไว้ได้

สพทุ่งใหญ่ก็ติดตามตัวจนไปจับกลุ่มตัวนายสุภาชัยได้

อยู่ที่สวนยางพาราห่างจากบ้านไปสักหนึ่งกิโลเมตร
นี่เป็นภาพตอนดับไฟนะครับ
นายสุประชัยจากการสอบสวน

ไม่ได้ทำร้ายป้านะฮะ

คือโอ้โหเนี่ยป้าเนี่ยรักป้ามากป้าเขาหุงข้าวซื้อกับข้าวให้กินทุกวัน

ให้การวกไปวนมาไม่สามารถสอบสวนได้
ต้องเอาตัวส่งโรงพยาบาลก่อน

ต้องไปตรวจสอบก่อนว่ามีอาการทางจิตประสาทจริงหรือเปล่า

คือคุณรักษาหายแล้วคุณต้องมารับโทษนะครับ ใช่

มีอาการทางจิตประสาทแล้วก็ไม่ต้องมารับโทษ

วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่นครศรีธรรมราช

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ

พระอภิษฐรรมศพสามคืนนะครับชาปนกิจศพสิบเจ็ดเมษายน
ได้คุยกับน้องสาวของผู้ตายนะฮะผู้ตายชื่อนางเจิมอายุ
นี่น้องสาวนะฮะชื่อนางเจียมอายุเจ็ดสิบสี่นะครับ
บอกว่าบ้านของตัวของคุณป้าเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านพี่สาวหกร้อยเมตร
คืนเกิดเหตุประมาณสามทุ่มหลานสาวอายุสิบสองวิ่งมาบอกที่บ้าน
บอกให้ไปดูนางเจิมกับนายจารึกหน่อยกำลังถูกนายสุประชัยทำร้ายอยู่
แต่ว่าหลานชายเนี่ยที่เป็นคนทำร้ายเนี่ยไม่ได้ติดยาเสพติดนะ
อันนี้ทางนางเจียมเขายืนยัน สาเหตุน่าจะเป็นจากเรื่องของอาการทางจิต
เพราะความเครียดสะสมแล้วก็ตกงานด้วย
ปีก่อนแม่เสียชีวิตแล้วพ่อก็มาล้มเจ็บนะเดินไม่ไหว
ส่วนเมียก็ตีตัวออกห่างทำให้หลานชายมีอาการทางจิตประสาท
ต้องกินยาเป็นประจำนี่ฮะนายคนนี้นะครับ
แต่ระยะหลังก็เหมือนเดิมเลยครับเวลาที่มีคนมีอาการลักษณะแบบนี้ก็คือ
ไม่ไปหาหมอไม่เอายามากินจนกระทั่งคลุ้มคลั่งแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
มันไม่มีสตางค์มันทำงานไม่ได้ เครียดกัน มันเครียดกัน เครียด แม่
แม่เสีย ซึ่ง ค่ะ ก็รวมกันหลาย ๆ อย่าง ก็เลย เมียจุ้ม เมียเสียโผค่ายเมียทิ้งผอกายเมียจุ๋ม ค่ะ หลายเรื่องก็เลยเกิดความเครียดนะนะ เกิดความเครียดแล้วก็จนคุ้ม

มันเป็นมานานมันเป็นมานานเนี่ย มัน ได้กินยาไหม
แบบว่ามันเขาพาไปนู่นสองคน แล้ว ถึงกลับมาถึงยาไม่กิน มันดื้อนี่ยาไม่กิน ค่ะ ค่ะ ไป รักษานะครับ ป่วยจิตเวชยืนยัน ว่าไม่ติดยาเสพติดนะ แต่ก็ก่อเหตุนะ ฆ่าป้านะ ค่ะ
รวมแล้วสองหมื่นกว่าบาทได้นะฮะ โอ้
เป็นของผู้ตายนะครับเขาเก็บสะสมเอาไว้ที่ใต้เตียงนะครับ
ส่วนนายสุประชัยสพทุ่งใหญ่

ให้ไปตรวจสอบอาการทางจิตประสาทนะครับ
คือถ้ามีอาการทางจิตประสาทจริงก็ต้องไปรักษาก่อน
ค่ะตำรวจบอกว่าถ้ารักษาเสร็จหายดีแล้ว
ทางโรงพยาบาลจะส่งตัวมาให้ตำรวจอีกทีนึง
ก็ต้องมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป
เพราะฉะนั้นท่านที่มีคนในครอบครัวที่มีอาการลักษณะแบบนี้เนี่ย
คือบางทีเราก็รู้ว่าแหละแต่บางทีเราก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยอยู่กันไป
คือบางทีเราเห็นว่าเขาก็ดูปกติดีแล้ว
ดูปกติดูไม่มีอารวาสไม่มีคลุมคลั่งอะไรแล้วก็เลยคิดว่าคงไม่เป็นไรแล้วมั้ง
แต่ถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยคุมกันไม่อยู่นะฮะ